แทนหมดเลย

โอ้ว

ตานู้นนะนะ เออ กับเนี่ยห่วง
ยกขึ้นเดียว พอยกขึ้น
กู้ภัยสว่างอย่าพามาทางนี้นะครับเห็นไหมฮะ
ครับ ตัวใหญ่มากเลยฮะยาวด้วย นะครับ นะครับนี่คือตัวของงูนะครับ ครับตัวเอง
ข่มีไข่ด้วยครับไข่นี่เยอะมากเห็นไหมฮะ ฟองขาวๆนะครับอันนั้นจะเป็นไข่นะครับ อ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวจะทำการเอางูใส่ในกระสอบและใส่ใน ฮัลโหลฮัลโหล หาล่าเลย อืม เย่อยู่ เลยจับ เอาไว้ทักตัวมันจับไว้ เอามา ตุ้งมาครั้งนี้ตุ้งตุ้ง วัดก่อนไหมว่ากินเลย นี่ก่อนนะ

เอาหมูปลาตีเกียเลยว่าเฮ็ดอะไรหน่อยใหญ่ นั่นแกเกี้ยลงกันเด้อ ดูติดติดติด โอ้ย

ที่อร่อยนะมันใช่ก็เยอะ โอ้ยี่สิบ

อยู่

ปีนะ อ่า เดือนกว่า
ยงเนี่ย เยอะเบาะดีเลยนะ ก็เดินไม่รอตัวเด่นเนอะเจ้าเก็บต้นเรื่องเก็บต้นบุ้งตรงนั้นนะนะ ซึ่งเดินมาขึ้นมาจากนี่ร้อยแพทอะไรข้าวอยู่